ก็เป็นเรื่องบนท้องถนนกันเลยก็แล้วกันนะคะ
ระวังอารมณ์กันนิดหนึ่งนะคะ
เพราะว่ามีเหตุการณ์อยู่แถวท่าพระ
มอเตอร์ไซค์สองคันค่ะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะ
ขี่กันมาอยู่บนถนนอยู่ดีก็ลงมาวางมวยกันซะอย่างนั้นค่ะ

นั่นน่ะสิคะแล้วก็รถอีกฝั่งนึงคือไปไม่เป็นเลยไม่รู้จะยังไงกันดีเนี่ย
เขาบอกการจราจรติดขัดยาวเลยค่ะน้องมิ้น
เพราะว่าคนที่เขาขับรถเนี่ยอันนี้คือกล้อง
หน้ารถของคันที่เขาขับมาใช่ไหมคะก็ขับตามตามกันมานี่แหละ
แล้วสุดท้ายเนี่ยคือเขาเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
คันหนึ่งพยายามจะมุดด้านซ้ายรถคันหน้าแต่ไปไม่ได้
เพราะว่าติดมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งเสร็จแล้วก็มันก็จบลงแบบนี้ค่ะ
โอ้โหเลนนี้ไม่พอข้ามไปอีกเลนนึงโดยไม่สนใจนะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ย
รถมาแล้ว แล้วมาเร็วด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะโอ้โหเขาบอกว่ารถติดยาวเลยค่ะ
แต่เขาก็ไม่รู้นะคะว่าสุดท้ายแล้วจบลงยังไงนะคะ
สำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์สองคนนี้พอมีช่องไปได้ปุ๊บเขาบอกไปดีกว่านะคะ
กลัวว่าการจราจรจะติดขัดอันนี้เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนน นะคะ ค่ะ